ทีนี้ให้กำลังใจหมากันหน่อยค่ะคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ

ไว้ในคอนโดแล้วปรากฏว่าไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
ตัวแกเองตอนนี้รักษาตัวอยู่ส่วนหมาหกตัว
พิษบูอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์เอื้ออังกูล
ก่อนหน้านี้แกประกาศเลยนะคะว่าถ้าเกิดแกหายดีแล้ว
เดี๋ยวแกจะรับหมาหกตัวไปหาบ้านที่อยู่อาศัยใหม่
แต่ล่าสุดเจ๊หงยอมปล่อยแล้วค่ะ
ประกาศหาบ้านใหม่ให้กับน้องทั้งหกตัว
บอกว่าคือตัวเองก็ไม่มีความพร้อมไง
ครอบครัวเองก็ไม่มีความพร้อมนะคะ
ล่าสุดค่ะสัตวแพทย์หญิงพัทรนันสัจจารม
ก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้บอกว่าตอนนี้คุณหง
เจ้าของหมาตัวจริงอยู่ระหว่างการเข้ารับการรักษาตัว
อาการป่วยแต่ก็ยังคงแวะเวียนมาเยี่ยม

ล่าสุดคุณหมอพัฒนันบอกว่าคุณหงยืนยันว่า
ไม่ประสงค์จะเลี้ยงดูหมาอีกต่อไป
เพราะทางครอบครัวไม่มีความพร้อมเนื่องด้วยปัจจัยต่าง
มูลนิธิจึงมีความจำเป็นต้องประกาศหาบ้านอุปการะ
ที่สามารถให้ความรักความอบอุ่นดูแลเจ้าหมาทั้งหกตัว
ไปจนกว่าจะสิ้นอายุไขได้มีการประกาศ
ประกาศหาเจ้าของใหม่ผ่านทางเพจของเขาค่ะ
ก็เขามีปัญหาส่วนตัว เอ่อ
แล้วก็เหมือนกับว่า มีปัญหากับทางที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยจะให้น้องเนี่ยหาบ้านใหม่ทั้งหมด
ทั้งหกตัวใช่
แพทย์หญิงพัทรดันยังบอกด้วยนะคะว่า
มีคนสนใจติดต่อเข้ามา
ต้องการที่จะรับทั้งหกตัวไปเลี้ยงหลายรายแล้วนะคะ

ขอเวลาตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่มารับ
เพราะว่าต้องดูว่าจะมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน
โดยตอนนี้ทั้งหมดหกตัวถูกเลี้ยงดูอยู่ที่สถาน
พยาบาลสัตว์เอื้ออังกูลที่บางบัวทองนนทบุรีนะคะ
แล้วก็น่าจะเป็นข่าวดีมากคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดคุณหมอพัทรนันบอกว่า
ตอนนี้หมาสี่ตัวก็คือนิรดาปาริดาภูริดาและพาธิดา
มีคนติดต่อขอรับเลี้ยงแล้วนะคะ
เหลืออีกสองตัวคือสิงหากับสุริยะ
ที่ยังไม่มีผู้คนที่จะสนใจอุปการะเอาล่ะฟังแบบนี้
ใครที่สนใจแล้วก็มีความประสงค์ที่จะขอเลี้ยงดูต่อนะคะ